ใครที่ได้เห็นคลิปนี้ตกใจยกมือทาบอกกันทุกคนนะคะ
เพราะว่าเป็นคลิปที่ผู้ใหญ่บ้านซึ่งเป็นผู้ชาย

ผู้หญิงคือไม่ใช่อายุแบบสาววัยรุ่นด้วยนะ

แล้วกระทืบไม่พอเธอใช้ไม้เท้าสามขา

คุณผู้ชมไปดูคลิปก่อนแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าอะไรจะขนาดนั้น
มันต้องโกรธอะไรกันถึงต้องทำกันขนาดนี้

เริ่มจากมีการยื้อยุดฉุดกระชากันก่อนใช่ไหม

แล้วก็ผลักจนเธอล้ม
พอล้มเท่านั้นนี่เหวี่ยงจะล้มแล้ว

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่บ้านหมู่เก้าบ้านแสงจันทร์
ตำบลกุฎน้ำใสอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นค่ะ
พอคลิปนี้โพสต์ลงไปนะโอ้โหคอมเมนต์นี่รึ่มเลย
คนก่นด่าสาบแช่งกันเลยนะคะบอกว่า
พี่เป็นผู้ชายยังไงทำไมทำร้ายผู้หญิง
แล้วผู้หญิงที่ถูกทำร้ายก็ไม่มีทางสู้ด้วย

ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านสองคนอยู่ในเหตุการณ์ด้วย

คือเห็นว่ามีคนยืนดูอยู่เยอะเลยไม่นับเด็กนะ
แต่ผู้ชายคนอื่นยืนดูก็มีเยอะเหมือนกัน

ก็เขาเป็นถึงผู้ใหญ่บ้านก็เลยไม่กล้าเข้าไปช่วยเหลือ

ซึ่งหลายคนพูดเลยบอกว่านี่มันเกินกว่าเหตุไปไหม
คุณเป็นผู้ใหญ่บ้านคุณต้องดูแลลูกบ้านป่ะ
คุณเป็นผู้นำชุมชนคุณใช้วิธีแก้ปัญหาด้วย
ขอโทษนะคะบาทาเหรอคะมันไม่ได้หรือเปล่า
เราก็เลยส่งผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปที่บ้านผู้ใหญ่บ้านคนนี้นะคะ
แต่ผู้ใหญ่บ้านไม่ยอมให้เข้าไปในบ้านแล้วก็ไม่ชี้แจงถึงเรื่องที่เกิดขึ้น
บอกแค่ว่าตอนนี้ยังไม่พร้อมคุย
แล้วก็บอกว่ากำลังเรียนกฎหมายออนไลน์อยู่อยากรู้อะไรก็ไปถามชาวบ้านเอาละกัน
เราก็เลยว่าโอเคถามชาวบ้านก็ได้

บ้านเธอเนี่ยอยู่ห่างจากบ้านผู้ใหญ่ห้าสิบเมตรนะคะเธอชื่อคุณชวี
คุณชวีเนี่ยเป็นคุณยายชวีแล้วกัน
ยายชวีเป็นแม่ของคุณพลอยที่ถูกทำร้ายในคลิป
คือเรื่องของเรื่องมันเป็นแบบนี้ยายชวีเล่า
ลูกสาวฉันน่ะมันเมา

มันเมาแล้วมันก็เอะอะโวยวายจะมาทำร้ายร่างกายฉัน
ฉันก็เลยลากสังขารไปบอกผู้ใหญ่บ้านบอกมาช่วยทีลูกจะตี
พอผู้ใหญ่บ้านมาถึงแต่ผู้ใหญ่บ้านมามาแบบฉุนเฉียวมาเลยอะ

คือมาแบบหัวฟัดหัวเหวี่ยงมาแล้วอะ
แล้วก็ไม่ได้มาสั่งสอนตักเตือนห้ามปรามอะไรนะ
มาถึงก็คือยื้อยุดฉุดกระชากผลักล้มแล้วกระทืบเลย

ตั้งใจขอให้ผู้ใหญ่บ้านมาช่วยแบบเออระงับเหตุ

แต่ก็ไม่รู้ผู้ใหญ่บ้านจะกระทืบลูกสาวตัวเองขนาดนั้นน่ะ
แม่ว่าผู้ใหญ่ก็ทำเกินไปอะ
แต่แม่เองก็ไม่กล้าไปช่วยเหมือนกัน
เพราะแม่ก็แปดสิบสองปีแล้วแม่ก็แก่แล้วอะ

แล้วตั้งแต่เกิดเหตุนะไม่เห็นผู้ใหญ่บ้านมาเยี่ยมเลย
มาแล้วที่ว่าทำเกินเหตุเกินไปเนี่ย บ่มี
ผู้กล้าห้ามเลยค่ะมีแต่ผู้มายืนเบิ่ง

มีแต่ผู้มายืนเมืองบ่กล้าห้ามจักคน

อ เพราะว่าเขาเป็นผู้ใหญ่บ้านเนาะ
จ้า
แล้วทีนี้หลังจากวันนั้นไปแล้วเนี่ย
ผู้ใหญ่บ้านได้มาดูแลมาอะไรเราไหมคะ?

เราได้คุยกับคุณพลอยคนเจ็บด้วยนะคะ

แต่ก็งงเหมือนกันว่าระงับเหตุอะไรกระทืบเธอจนเจ็บขนาดนี้
ต้องนอนพักรักษาตัวอยู่ตั้งหลายวัน
ผู้ใหญ่บ้านไม่เคยมาเยี่ยมไม่เคยมาดูแล

ตอนแรกตั้งใจจะไปแจ้งความเหมือนกันแต่ก็ไม่มีใครพาไป
เพราะว่าพักอาศัยอยู่กับแม่แค่สองคน
ล่าสุดลูกสาวคุณพลอยที่ทำงานอยู่ต่างประเทศรู้เรื่องแล้ว
กำลังจะกลับบ้านช่วงกลางเดือนธันวานี่แหละ
ก็บอกเลยว่าเดี๋ยวหนูพาแม่ไปแจ้งความกับตำรวจสพน้ำพองเอง
ซึ่งหลังจากที่คลิปนี้ถูกแชร์ในโซเชียลเนี่ยนะคะ
มีคนสนิทของผู้ใหญ่บ้านคนนี้
ติดต่อจะขอมอบเงินเยียวยาให้ด้วย
แต่เธอบอกว่าไม่รับเป็นเงิน

จะให้ตำรวจดำเนินคดีตามกฎหมายให้ถึงที่สุด
ล่าสุดมีชาวบ้านอีกคนนึงร้องเรียนมาด้วย
บอกว่าตีหนึ่งวันที่ยี่สิบเก้าพฤศจิกายนที่ผ่านมา
เขาก็มีประเด็นกับผู้ใหญ่บ้านรายนี้เหมือนกัน

ผู้ใหญ่บ้านขโมยต้นกัญชาเข้าไป
บุกเข้ามาในบ้านเขาขโมยตัดต้นกัญชาหนึ่งต้น

ขโมยกัญชาเข้าไปนี่นี่เห็นไหมยังเหลือต่ออยู่เลยเนี่ย

สุดท้ายผู้ใหญ่บ้านก็มาขอไกลเกลี่ยภายหลัง

เพราะเขาถือว่านี่คือพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม
และคุณไม่ควรจะดำรงตำแหน่งผู้นำชุมชนต่อไปแล้ว

นี่ต้นกัญชาของเขาสามเมตร
เขาบอกกว่าจะปลูกได้สามเมตรไม่ใช่ง่ายนะ
เป็นผู้ใหญ่บ้านเป็นผู้นำชุมชนอะไรอย่างนี้

ใช่ค่ะแล้วต้องมีวิธีในการดูแลบริหารจัดการด้วย